คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนคง เดินทางด้วยเครื่องบิน
แต่ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเคยเจอเรื่องแปลกแบบนี้หรือเปล่าคุณสุภาษารา
ค่ะก็คือการที่เวลาเราจองตัวเครื่องบินใช่ไหม
ต้องใส่ชื่อของเราเป็นภาษาอังกฤษ
ทีนี้ตัวอักษรในชื่อเรายาวเกินไปไหม

เกินไปหรือเปล่าคุณมีกี่ตัวรสลินเนี่ยมีกี่ตัว
ชื่อ ยี่สิบห้า ตัวอักษร นามสกุล ยี่สิบห้า ตัวอักษร

ไม่น่าจะมีปัญหาแต่มีคนเขามีปัญหาเพราะชื่อเขายาว

สุภาษารามหาคามินไม่เกินไม่เกินไม่เคยมีปัญหา
แต่ทีนี้มีคนที่มีปัญหาเพราะว่าเขาไปจองตัวเครื่องบินผ่านอินเตอร์เน็ต
และทีนี้เขาไปกรอกข้อมูลของเขาเนี่ยนะคะ
เป็นการกรอกชื่อของพันรยาแล้วก็ลูก
พอกรอกเข้าไปในระบบแล้วทีนี้เขาบอกในระบบบอกว่าไม่ได้
ชื่อคุณยาวเกินไปเกิน ยี่สิบห้า ตัวอักษรคุณต้องลดลง
อยากจะจองได้ทำยังไงล่ะคะก็ต้องลดตัวอักษรลงสิคะ

ลดคือลดเองจะต้องลดเองในช่วงของการพิมพ์
พอลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะจองตัวได้สำเร็จผ่านไปทุกขั้นตอนเลย
เอาไปเช็คอินปุ๊บ ระบบมันขึ้น
ชื่อไม่ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชน

ใช่บัตรประจำตัวประชาชนเราก็ต้องแสดง
เท่านั้นแหละค่ะเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์เช็คอินบอกแบบนี้ไม่ได้นะ
ถ้าอยากจะเพิ่มชื่อให้มันตรงและอยากจะเดินทาง
ภายในวันนี้ตามเส้นทางที่จองไว้เวลานี้เท่านี้
ต้องเสียเงินค่าโดยสารค่าธรรมเนียมเพิ่ม สามพัน บาท
โอ้โห แล้วคำถามคือมันเป็นความผิดของใครคะ
ก็ในเมื่อชื่อเขายาวถูกไหมฮะ
ใช่ก็นี่แหละก็ถึงเป็นเรื่องร้องเรียนออกมาในโลกโซเชียลมีเดียว่า
มันไม่ใช่ความผิดของเขาทำไมจะต้องเสียเงินค่าปรับ สามพัน บาทด้วย
อันนี้เกิดขึ้นกับสายการบินชื่อดัง
การบินไทยนั่นแหละบอกเลยเพราะว่าดิฉันกำลังจะบอกต่อว่า
ผู้บริหารการบินไทยออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะบอกว่า
บริษัทจะตรวจสอบกับผู้โดยสารแล้วก็ยินดีคืนเงินค่าเปลี่ยนแปลงชื่อกับผู้โดยสารท่านนี้เต็มจำนวน
และบริษัทจะปรับปรุงข้อมูลในการแจ้งเตือนการสำรองที่นั่งบนระบบอินเตอร์เน็ตสำหรับผู้โดยสารที่มีชื่อ
และนามสกุลยาวเกินกว่าที่ระบบกำหนดต่อไป
โทรไปสอบถามได้เลยนะว่าท่านจะมีปัญหาไหมถ้าเกิดว่าท่านจะเดินทางเนี่ยชื่อท่านยาวไหมนามสกุลท่านยาวไหม
เกิน ยี่สิบห้า ตัวอักษรไหมสำหรับชื่อ อ่าโทรไปเลยนะคะ แล้วจะทำยังไงต่อ
โทรไปได้สอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ค่ะ ก็เป็นคำชี้แจงออกมา โอ้โห คุณชื่อยาวไหมเดี๋ยวฉันพยายามจะเขียนอยู่รสรสรินทรประกอบยะ